เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวอ่าง

อ่างทอง อ๋อไปอ่างทองจังหวัดอ่างทอง

คุณไม่ต้องไปก็ได้อยู่นี่แหละเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมกับคุณนิวนาวไปอ่างทอง

แต่ที่นี่เนี่ยสวนน้ำเขาเป็นแบบวิถีชีวิตเป็นแบบชาวบ้านนะคะ
ไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตังค์ไปแบบแพงก็สนุกสนานกันได้นะคะ

หน้าร้อนอากาศก็ร้อนอบอ้าวแบบนี้
หาวิธีคลายร้อนกันหน่อยดีกว่าก็คือการมาเล่นน้ำที่หาดแห่งนี้
หาดนี้นะคะถือว่าเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่เลย

ยืนถึงเหมาะกับการพักครอบครัวเนี่ย

หรือผู้ใหญ่ก็ลงเล่นน้ำกันได้นะคะ

ทางตำบลเขาจะมาทำการปรับพื้นที่
หาดแห่งนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
หน้าร้อนเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานด้วย
ปีนี้นะคะได้มีการจัดทำเครื่องเล่นต่างอย่างเช่นอุปกรณ์กิจกรรมทางน้ำเยอะมากเลย
นี่ทำเป็นเสาอย่างนี้เล่นมวยทะเลก็ได้
ใช่เนี่ยเสานี้เอาไว้เล่นมวยทะเลแบบที่คุณชนะนำเสนอไปอันนั้นเป็นมวยบก
แต่อันนี้มวยน้ำของจริงแล้วนี่ขี่เจสสกีได้ด้วยนะคะคุณ
แล้วก็มีสไลเดอร์ มีสไลเดอร์แบบเก๋มากสร้างไว้เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบจัดเต็มไปเลย
ส่วนน้องหนูนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูนี่เขาเล่นอะไรกันอยู่ที่ที่ฉันบอกไป
สไลเดอร์ นี่แหละคือสไลเดอร์ของจริง
ใช่ ดีนะอยู่ที่อีสาน ไม่ใช่อยู่ที่อ่างทอง เพราะมันคือสไลเดอร์ดิน ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ที่อีสานแล้วก็จะเป็นสไลด์เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
มันจะยาวมันจะยาวกว่านี้มันจะหวัดเสียว
ถลายลงไปนี่ถลอกนะคะ
โอ้โหแต่ว่าสนุกสนานมากเด็กเขาชอบเพราะว่าคือมันเป็นคันดินอะเนาะ
แล้วก็พอมันเปียกน้ำมันก็ลื่น
คือแถวบ้านในชุมชนเขามีสไลเดอร์แบบนี้เด็กก็มีความสุขแล้วมันเป็นความสนุกสนาน
แล้วก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ
ใครอยู่ใกล้หรือว่ากำลังจะไปเที่ยวอ่างทอง
ก็อยากจะเชิญชวนให้ลงไปเล่นน้ำดับร้อนกันดูที่นี่เลย
น้ำเย็นแถมเนี่ยมีกิจกรรมสนุกให้เล่นเยอะแยะเลยจ้า

เด็กก็จะใช้เวลาปิดพักร้อนแบบนี้
ในช่วงปิดเทอมมาเล่นน้ำกัน
บางคนอาจจะคุ้นเคยว่าบางทีเป็นบ่อน้ำใกล้บ้านหรือว่าน้ำไม่ลึกหรอกไม่เป็นไร
แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังกันให้ดีนะคะ
ก็ต้องมีผู้ปกครองนะดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
นี่ก็มีผู้ใหญ่ดูอยู่เห็นไหม ใกล้กันนะเด็ก อืม
แต่ตรงนี้พื้นที่น้ำตรงนี้มันไม่ได้ลึกมากที่เป็นสไลเดอร์เด็ก
แต่ว่าผู้ปกครองเขาก็ต้องดูแลหรือว่าถ้าเกิดจะออกไปเล่นไกลอะไรอย่างนี้
ก็อยากให้ใส่ชูชีพหรือว่าใส่ห่วงยางด้วยนะจ๊ะ
สนุกอะคุณดูสิลงทางไหนดี ด้านข้างก็ได้บางคนโอ้ใจเย็นอ้วน
หนักก็ส่วนหนึ่งใครศูนย์ถ่วงเยอะหน่อยก็ช่วย
ไม่ได้แซวพูดจริงคือถ้าแบบน้ำหนักเยอะมันจะลื่นแรง
มันจะลงไปไวแรงน้มถ่วงของโลกช่วยคุณ

ต้องทำแพทเอามือไถไป
เห็นแล้วก็นึกถึงตอนเด็กอะเนาะ